ตามเรื่องนี้กันต่อคดีนี้ข่าวใหญ่จริงในรุธ
หรือคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาเยอะมากเมื่อวานอยากจะเรียกว่าไอ้รุด ครับ
เหตุการณ์ที่มีพฤติการของในรุ๊ดก็คือชอบไปคุยกับผู้หญิงในโลกออนไลน์
จีบเขาไปบอกเขาว่ารักแล้วชวนเขามาอยู่ด้วยกัน
พอมาอยู่ด้วยกันซ้อมเขาทำร้ายเขากักขังเขาเอาไว้ในห้อง
จนเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะคะนางสาวกมลเนธตำรวจเขาตามจากเรื่องนี้
ตัวในรุดหนีไปพัทธลุงตามไปอ้าวจับในรุดได้
ขังผู้หญิงเอาไว้อีกคนนึงในห้องเจ็บสาหัสนางเสาเนยเธอเจ็บสาหัส
หน้าตาบวมปูดเธอบอกว่าเธอนึกว่าเธอจะตายในห้องแล้วอะ
โชคดีมากที่ตำรวจไปจับตัวในรุธแล้วก็ไปช่วยเธอเอาไว้ได้นะคะ
ตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อคือตำรวจบุกเข้าไปจับในรุธ
ชื่อจริงของเขาก็คือนายธนเดชแก้วช่วงนะคะ
เป็นห้องเช่าที่อำเภอเมืองพัทธลุงอันนี้คือคุณเนยนะคะ
ที่ถูกขังอยู่ในห้องถูกซ้อมจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ยืนแทบไม่ไหวตำรวจต้องประคองยกมือไหว้ตำรวจเลยอะ
ที่ช่วยชีวิตเธอตัวเธอก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพัทธลุง
ก็ได้มีการสอบถามถึงกรณีนางสาวกมลเนธ
ที่ในรุ๊ดทำร้ายร่างกายเธอจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ในรุธยอมรับว่ารู้จักกับนางสาวกมลเนธ

พร้อมกับเพื่อนชายรุ่นพี่ฟังเสียงดู
ค่ะ ห้องนั้นคือเป็นห้องใครอยู่ ห้องนั้นคือเมื่อก่อนนั้นผมเช่าเองครับ ครับ อ่าเช้าเอง ซึ่งที่เราได้ลงมาที่ตายเนี่ย ก็คือวันที่เกิดเหตุเลยถูกต้องไหม ลงมาวันไหน ไม่ครับยังไม่ใช่วันนั้น ลงมาก่อนก่อนวันนั้นเลยครับ
ก็คือผมบอกแม่ เลย เอา วันวันวันที่เขาเคยบาดเจ็บอะไรต่างๆประเทศที่เราวานอ่าวันที่อะไรจำได้ไหม
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แต่เราลงมาก่อนลงมากับใคร ผมลงมากับฝักพวกคนหนึงเป็นผู้ชาย
รุ่นพี่คือลงมาที่หาดใหญ่ ชื่อโต้งครับ มารถไฟ ครับผม ตัวหน้าผมเองครับ ชื่ออะไร มารถอะไร มารถไฟ ซื้อตัวในนามใคร นามเราเองตัวรถไฟมีไหมตอนนี้

ลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าที่นางสาวกมลเนธเธอถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะอยู่แถวแถว
อรุณอมริน นี่คือคุณกมลเนธที่เสียชีวิตค่ะ
จากน้ำมือของไอ้รุดคนนี้ เพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้านเล่าให้ฟัง
ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมรุษพาผู้หญิงท้องมาอยู่ด้วย
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงทำร้ายร่างกายแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง
เข้าใจว่าเป็นเรื่องผัวเมียและในรุธก็พยายามจะบอกเพื่อนบ้านว่าอย่ามายุ่ง
ครับ นี่มันเรื่องผัวเมียเพื่อนบ้านก็ไม่กล้า
มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะผู้หญิงท้องคนนี้ไปขอยืมเงินพันหนึ่ง
แล้วก็บอกว่ารุดไม่สบาย แต่ตัวเพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าไม่เชื่อ
ไม่มีเงินให้ด้วยก็เลยไม่ได้ให้เงินไป หลังจากนั้นรุดมาหาถึงบ้าน
ร้องไห้กราบเลยแล้วพูดภาษาใต้ทำนองว่าช่วยผมด้วยนะ
พี่ชายผมไม่มีเงินไปหาหมอ เพื่อนบ้านคนนี้ใจอ่อนนะคะ
ให้ไปพันหนึ่ง สุดท้ายไอ้พันหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้คืนเลย
ครับ แต่ผู้หญิงท้องเนี่ยค่ะเขาถูกทำร้ายจนทนไม่ไหว
แอบหนีไปเพราะถูกทำร้ายจนเลือดไหลอาบเต็มหน้า
งั้นหมายความว่าผู้หญิงท้องท่านนี้ยังเคราะห์ดี
ที่หนีไปได้ที่รอดชีวิตไปได้ แต่ผู้หญิงอีกคนนึง
ที่มาอยู่กับในรุ๊ด เธอเคราะห์ร้ายจริงๆเธอเสียชีวิต ครับ
ก็คือคุณกมลเนธ เธอร้องขอความช่วยเหลือตลอด
ช่วยด้วยช่วยด้วยแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
สุดท้ายไปพบเธอคือเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าอะค่ะ
เคยทุบเคยตีกับเพื่อนที่อยู่ร่วมห้องด้วยอยู่ร่วมด้วยกันนะ
อยู่บ้านข้างในเนี่ย เคยต่อยกันตัวต่อตัว
เคยเอาอีดาบไล่ควันกันว่าเขามาเป็นมาแต่นู่นน่ะ
แต่มันไม่รุนแรงตอนที่เขาออกจากคุกมาแล้ว
เขาไล่ตีลงมาเนี่ยที่ผู้หญิงที่เขาบอกว่าผู้หญิงร้องช่วย
ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยแล้วมันวิ่งตามมากระชาก
ตบปากตบอะไรไป ปากเลือดอาบไปทุกคนมาเห็นอยู่เนี่ย
มันมา วิ่งไล่ลงมาจับแล้วเอาไปขังห้อง
ไม่มีใครกล้าช่วยมันขู่ไว้
มันบอกใครอย่ามายุ่งเรื่องมันคนจะขึ้นไปช่วยอยู่นะ
อืมเพื่อนบ้านบอกว่าก็พยายามที่จะไปช่วยอยู่หลายครั้ง
ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
สุดท้ายตัวนางสาวกมลเนธคือเธอเสียชีวิตเลยอะค่ะ

จากการสอบปากคำผู้ต้องหาเมื่อวานนะคะ

รับว่าเป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายผู้หญิงจริง
เขาสารภาพว่าเขาตบเขาตีเตะบีบคอ

บอกว่ามีปมในใจเกี่ยวกับผู้หญิงก็เลยต้องก่อเหตุนี้

พรุ่งนี้ค่ะเตรียมนำตัวในรถผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาล
แล้วก็ทางตำรวจฝากบอกมาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจฝากบอกมาว่าใครที่ตกเป็นเหยื่อ
เคยถูกในรุ๊ดคนนี้ทำร้ายร่างกาย

หรือจะไปที่สอนอบางยี่ขันก็ได้
ทางตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีเพิ่มเติม
เพราะก็จะเป็นลักษณะต่างกรรมต่างวาระ
โทษมันจะได้บวกไปโทษมันจะได้หนักขึ้น
เพราะเนี่ยที่เราเล่าไปอย่างน้อยคือสามรายแล้ว
ผู้หญิงท้องท่านหนึ่งที่ถูกทำร้าย
หนีรอดรอดชีวิตไปได้
คุณกมลเนธเนี่ยเสียชีวิตและนางเสาเนยตำรวจบุกไปจับในรุธ
ก็เลยช่วยคุณเนยออกมาได้ทันแต่คุณเนยก็เจ็บสาหัสเลยอะค่ะ
ครับ ก็ต้องเตรียมฝากขังนะฮะ
ในขณะที่แม่ของผู้ตายบอกเลยนะว่าต้องลงโทษให้หนัก
คืออยากให้ประหารชีวิตแล้วแม่บอกว่า
มันทำได้ถึงขนาดที่ว่าเอาซ้อมให้ตายเลยได้ไหม
หรือว่าจับมาแล้วยิงให้มันตายเลยได้ไหม
เพราะว่ามันทำแบบนี้กับลูกแม่เนี่ยแม่ทำใจไม่ได้
อยากให้มันสะสมกับสิ่งที่ทำไปใช่ไหมคะ?
แม่ของคุณกมลเนธอยู่ที่อำนาจเจริญนะครับ
แม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาพบว่ากลายเป็นศพเนี่ยนะฮะ
คือเพิ่งจะคบหาดูใจกับ ในรุธเนี่ยได้แค่เดือนเดียว
แล้วตอนแรกเนี่ยตีรถลงมามาอยู่กับนายรุธ
แล้วบอกแม่ว่าแม่เขาดูแลหนูดีเหลือเกิน
แต่หลังแม่ติดต่อลูกสาวไม่ได้
กลายเป็นว่ารุธเนี่ยโทรมาหาแม่ของฝ่ายหญิง

ขอเงินเหมือนที่เมื่อกี้นี้ที่คุณมิ้วบอกว่าเพื่อนบ้านบอกว่า
มันมีปัญหาเรื่องเงินกับในรุ๊ดอยู่พอสมควรนะ

ตั้งโลงศพแล้วก็สวดกันตามพิธีแล้วก็เผาเลย เผาเสร็จแล้วก็นำกระดูกกลับมาทำบุญครับสิบสองตุลาคมแม่บอกว่าก่อนหน้านั้นลูกเนี่ยรู้จักกับนายรุธแล้วตัดสินใจคบหากับผู้ชายคนนั้นโดยที่ไม่คิดมาก่อนว่าผู้ชายนั่นมันคือฆาตกรที่แฝงตัวมา แล้วมาทำกับลูกแม่ได้แบบนี้ ลูกสาวแม่เดินทางไปหารุธที่กรุงเทพสามวันแรกแม่จำได้

เงินค่ารักษาไม่พอแม่ช่วยผมหน่อย แม่ถอดทองหนึ่งสลึงที่ติดคอเอาไปขายฮะ ทองมีอยู่เส้นนิดเดียวเอาไปขายเพื่อต้องการจะเอาเงินเนี่ยมาช่วยลูกสาวตามที่รุดมันกล่าวอ้าง สักพักหนึ่ง เงินไปแล้วก้อนแรกนะครับจากการขายทองหนึ่งสลึงรุดโทรมาอีกแม่เอืม ค่ะ ดี๋ยวผมกับเนี่ยกมลเน่จะย้ายห้องแล้วนะจะไปเช่าที่อื่นอยู่ เงินไม่พอ ขอยืมหน่อยได้ไหม
แม่ไปยืมมาจากญาติฮะเพราะเงินแม่หมดแล้วยืมมาจากญาติได้ สองหมื่น โอนไปหลังจากนั้นรุจจะโทรมาพร้อมกับการขอเงินอยู่เรื่อยๆ แม่บอกว่าแม่ขอคุยกับลูกแม่บ้างได้ไหมเนี่ยไม่ได้คุยเลย แม่ครับลูกแม่ไม่สบายครับอ้างแบบนี้ฮะ ตัดบทบ่ายเบี่ยงไม่ให้แม่คุยยี่สิบสามกรกฎาคมวันนั้นใจแม่สลาค่ะ ยเพราะว่ารุจโทร

เปลี่ยนเบอร์หนีเลย สวนทางกันเลยแม่ขอเปลี่ยนเบอร์หนีไม่อย่างนั้นมันโทรมาถี่มากแล้วพอรู้ว่ารุจถูกจับ แม่ให้สัมภาษณ์ไปก็ร้องไห้ไปสงสารมากนะครับขอให้มันชดใช้กรรมอย่างสาสมเอาให้ประหารชีวิตไปเลยจะยิงเป้า หรือซ้อมจนตายได้ไหมแม่ก็ไม่ค่อยรู้กฎหมายอะนะความรู้สึค่ะ กจากแม่ครับ

เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะครับช่วงแรกที่คุณแม่พูดถึงเลขของ๓๘อันนั้นแม่บอกว่าฝัน๑วันก่อนที่จะรู้ว่าลูกสาวตายเนี่ยฝันว่ามีเด็กผู้ชายมาบอกว่าลูกแม่อยู่ห้องเลข๓๘๓กับ๘ฮะคุณผู้ชมครับเลขห้องนี้ปรากฏว่าอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะเมื่อวาน
คือเนี่ยอยู่ตรงประตูตรงนี้แหละ แม่เลยบอกว่าเออ อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลย้ำนะครับที่เด็กผู้ชายมาบอกในฝันว่าลูกสาวแม่อยู่ห้องเลขสามสิบแปดต้องการจะมาบอกลางอะไรบางอย่างหรือเปล่าแล้วพอมารู้อีกทีอ้าวอีกหนึ่งวันผ่านมาลูกแม่ตายอยู่ในห้องนี้ คุณผู้ชมย้ำนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความฝันที่คุณแม่ก็แปลกใจเหมือนกันก็ไม่คิดว่ามันจะบังเอิญเลขในความฝันกับสิ่งที่มาเจอเจออยู่ที่หน้าประตูห้องเนี่ยเออมันจะ
ไปในทางใกล้ๆกัน นี่นะฮะ เราได้พูดคุยกับอดีตสามีของผู้ตายครับเคยอยู่กินกับผู้ตายประมาณสักห้าปีมีลูกด้วยกันสองคนคนโตเนี่ยอายุสิบขวบแล้วคนเล็กอายุหกขวบผู้หญิงทั้งคู่ ลูกยังทำใจไม่ได้ครับแม้จะเลิกกันไปหลายปีแล้วแต่พอมารู้ข่าวว่าอดีตเมียเนี่ยมาตายอย่างน่าสลดแบบนี้ทำใจไม่ได้และตกใจมากบอก

สันหลังบริเวณเอวและหลังหักสามตำแหน่ง แต่ตอนนี้คุณหมอก็พยายามที่
จะดูแลอย่างเต็มที่อาการก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ ตอนนี้เนี่ยตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
ขอหมายจับเพิ่มอีกสองข้อหาเพื่อดำเนินคดีกับในรุธ
นั่นก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและหน่วงเหนียวกักขัง
หลังจากนี้ก็จะอายัดตัวจากสนบางยี่ขันมาสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็จะช่วยดูแลความปลอดภัยที่โรงพยาบาลพัทลุงด้วยค่ะตำรวจดูแลคุณเนยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยเพราะคุณเนยก็ยังยังหลอนยังกังวลอะเนาะ โดนซ้อมโดนโอ้โหขังมาเป็นเดือนๆก็ยังกังวลกลัวจะไม่ ครับ
ปลอดภัย เราส่งตินะคะกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้ไปหาคุณเนยอะค่ะ
คุณเนยก็เล่าให้ติฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางโรงพยาบาลก็อนุญาตให้ทีมข่าวของเราเข้าไปพูดคุยนะคะ
คุณเนยก็ยินดีอยากจะให้ข้อมูล
จากนั้นนั่งรถตู้ที่สายใต้ใหม่มาที่พัทธลุง
แล้วไปหาที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวจังหวัดพัทธลุง

ให้ตำรวจพาไปส่งค่ะ
ในรุ๊ดพาเธอไปกินข้าว
กินข้าวมันไก่ที่ตลาดรถไฟ

เจอกันปุ๊บโดนทำร้ายปั๊บเลยค่ะ
คือทำร้ายเธอจนคนที่อยู่ที่ร้านก็ตกใจว่ามาตบผู้หญิงทำไม

หึงหวงเธอเอาน้ำซุปข้าวมันไก่ราดใส่
แล้วก็ทำร้ายเธอในร้านข้าวมันไก่ต่อหน้าทุกคน หลังจากนั้นลากเธอ บังคับเธอพาไปที่ห้อง ครับ
เธอให้เหตุผลว่าไม่พอใจที่เธอมองผู้ชายคนอื่น
เธอก็งงเลยเธอบอกว่าเข้าใจผิดหรือเปล่า

เธอบอกว่าเธอไม่กล้าร้องขอความช่วยเหลือค่ะเพราะ
ถูกขู่ว่าถ้าร้องปุ๊บจะถูกทำร้ายปั๊บ
ยิ่งร้องยิ่งขอความช่วยเหลือยิ่งส่งเสียงก็จะยิ่งถูกทำร้าย
กันยายนในรุธพาย้ายไปอยู่ห้องเช่าแห่งใหม่
ก็คือห้องที่ตำรวจบุกไปจับห้องนี้เลย
ที่ต้องย้ายเพราะว่าถูกให้ย้ายออกนะคะ
ในรุ๊ดเข้าเข้าออกออกบ่อยก็เลยย้ายห้องพอไปพักที่ใหม่
ถูกทำร้ายเหมือนเดิมถูกขังเหมือนเดิมถูกล็อกไม่ให้ไปไหนเลย
คือช่วงกลางวันในรุ๊ดจะนอนค่ะ
แล้วก็จะออกไปขายบริการทางเพศให้กับผู้ชายในตอนกลางคืน
คุณเนยบอกว่าในรุธขายบริการทางเพศให้กับผู้ชายนะคะ
ในรุ๊ดเคยบอกเธอว่าแค่หลอกให้มาหา
เพราะถ้าไม่มาหารุธเองก็ตั้งใจจะไปอยู่กับผู้ชายที่เป็นคู่ขาอยู่แล้ว
ในรุ๊ดมีรายได้จากการส่งรูปอวัยวะเพศของในรุ๊ดให้กับผู้ชายค่ะ
ก็จะได้เงินครั้งละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาท
แล้วก็จะออกไปขายบริการตอนกลางคืน
เงินที่ได้มาก็เอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ก็มีเพื่อนในรุ๊ดเอายาบ้ามาส่งให้ที่หน้าห้องพัก
ครั้งละห้าเม็ดบ้างอะไรบ้างมาส่งให้ตลอด
ในรุ๊ดบังคับเอาเงิน สองพันสี่ร้อย บาทที่ตัวเธอเก็บไว้ใช้เป็นค่าเดินทางกลับบ้านนะคะ
เอาไปหมดเลย เอามือถือเธอไปขายด้วย
ทีนี้ค่ะเราก็เลยขออนุญาตโทรศัพท์หาคุณแม่ของคุณเนยนะคะ

พอคุณเนยได้ยินเสียงคุณแม่คือร้องไห้เลย
แล้วก็พูดเลยว่า ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เจอหน้าแม่อีกแล้วอะค่ะ
ตอนถูกขังถูกทำร้ายเธอบอกเลยว่าเหมือนตกอยู่ในนรก
คิดว่าชีวิตนี้ยังไม่ได้เจอหน้าแม่หน้าน้อง
อ๋อ บุญบุญแล้วลูกบุญบุญของหนูบุญของน้องบุญของแม่คุ้มครองแม่ไหว้พระทุกวันนอนไม่หลับแม่มาทำทุกอย่างเพื่อจะเจอลูก

ทีมข่าวของเราไปที่โรงแรมที่ในรุธพาคุณเนยไปพักด้วยนะคะ
คนดูแลก็บอกว่ารุดเข้าพักแปดกันยายน
บอกว่ามาอยู่กับแฟนแต่ไม่เคยเห็นแฟนลงมาข้างล่างเลย

มีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดแต่ก็คิดว่าเป็นเรื่องผัวเมีย ครับ
ตรงนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันเยอะมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเล่าต่อกันแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาถกกันเรื่องประเด็นตรงนี้นะคะ
ว่าได้ยินเสียงร้องแล้วทำไมไม่ช่วยหรือยังไง
แต่คนที่ดูแลโรงแรมที่พักตรงนี้ก็บอกว่า

เดินก้มหน้าแต่

แต่ว่าเสียงไม่ดังเท่าไหร่

ผัวเมียกันแล้วก็ไม่อยากไปยุ่งอะไรกัน

ก็เป็นเหตุหนึ่งที่เราไม่ไม่ไม่อยาก

ก็ที่เจอกันครั้งแรก
พาไปกินข้าวมันไก่แล้วทำร้ายคุณเนย

เนี่ยคุณผู้ชมเขาอ้างเรื่องผัวเมียตลอดเลยอะ

แล้วเหมือนกับทำทีเป็นหันไปพูดกับคุณเนยว่า

รุดรีบจ่ายเงินวิ่งตามไป

ส่วนตัวนะคิดว่ารุดหลอนยา
เพราะดูจากท่าทางในวันนั้น
ลักษณะคล้ายคนติดยาเลย
ข้าวมันไก่ร้านหน้า สักสองนาทีได้ก็ลุกขึ้นปุ๊บเอาข้าวไอ้จานข้าวมันไก่อะเครื่องปุ๊บ แต่ไม่โดนผู้หญิงหรอกมันจะเครื่องมันจะปา ให้โดนหน้านั่นแหละแต่ไม่โดนผู้หญิงก็หลบทัน

ผู้เสียหายหลายคนก็ควรที่จะต้องถูกดำเนินคดีได้รับโทษสูงสุด

แหมมันจะเป็นเหตุแห่งการลดโทษอะไรหรือเปล่า อ๋อ

เวลาไปเจอใครในโลกออนไลน์อย่าไปหลงเชื่อ

และสำคัญมากคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะ

แล้วจะอ้างว่าเรื่องผัวเมียอย่ามายุ่งอย่ามาช่วย

ถ้าเราไม่กล้าเอาตัวเราเข้าไปช่วย
แจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยก็ยังดีนะคะครับ

บอกคุณตำรวจหน่อยว่าตรงนี้มันมีเหตุการณ์แปลกมาดูหน่อย

แล้วจะมาอ้างว่าเรื่องผัวเมียอย่ามายุ่งอย่ามาช่วย
เรื่องผัวเมียก็ต้องช่วยนะคะครับ